องได้ให้ล้าน

อ้าวเราก็ติดของเราคนเดียวได้ เราก็ร้องได้เปิดหมวกเท่ อืมได้อยู่นะ ดนตรีนี่มันดีจริงๆมันชุบชีวิตชุบจิตใจ อ๋อ อ๋อ
เราเนอะคนฟังก็มีความสุขคนร้องก็มีความสุข แล้วก็จะมี ครับ
ความสุขกว่านี้อีกถ้าคุณป่านุ่มเขาประกาศว่าร้องได้
สำเร็จนะครับสองหมื่นบาทเป็นของ

และก้าวไปสู่เพลงที่สามต่อไปนะครับ

คุณกบร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
ต้องได้ต้องได้ต้องได้ต้องได้
สำหรับเพลงที่สองมูลค่าสองหมื่นบาท
คุณกบร้อง

ครับ

ได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน

นอกจากร้องเพราะแล้วยังร้องได้

สองหมื่นบาทครับ

นักร้องลูกทุ่งสาวสวยของเรานี่เอง

เพลงแล้วสองเพลงแล้วสองหมื่นบาทแล้วนะครับ
พี่กบค่ะตั้งแต่เดือนมกรามา

จนมาถึงวันนี้หลายเดือนมากเลย

มีรายได้จากการทำอะไรบ้างหรือยัง
ไม่มีมีแต่แม่เลี้ยงจิ้งหลีด

เงินก้อนแรกตั้งแต่เกิดอุบัติเหตุ
แปดเดือนเงินก้อนแรกให้แม่

ภูมิใจค่ะดีใจภูมิใจหลาย

ที่เราไปมุงหลังคาที่เราไปกู้แบงค์บัตรเครดิต
ลูกทำให้เนี่ยคือมีแต่หลังคาจริงกับโครง

ห้องน้ำจ้ะตอนนี้ขับถ่ายในส่วนตัวเองเป็นยังไงเนี่ย

อตีรังกา

นั่งเรียงมาเลยต้องนั่งชะโคก

ก็ถ้านั่งห้อยขาได้อยู่
ได้เวลามันเดี้ยนเราก็ยึกยึกยึกนั่งแล้วก็ทำอย่างนี้
มันเดียดแล้วก็เขย่าตีน้อง

ลูกเวลานั่งอย่างนี้มันจะดี

ไม่ใช่เหมือนอะไรมาทิ้มแทงเราเลือดมัน
หมอบอกว่าเลือดมันไหลลงแล้วมันขึ้นมาได้เนี่ยมันจะเขียว

นี่คือกิจวัตรประจำวันที่ทำได้เอง

เท่านั้นแล้วก็เช็ดตัวทำไง
คือแม่บอกมันฮอดไปอาบน้ำคือแม่ไม่ถามสุขภาพสักคำว่าเราฮอนไหม แม่ก็อยาก
เราสบายคุณแม่ครับแล้ว ทุกวันนี้คุณ แต่ไม่สบายหรอก
แม่ทำอาชีพอะไรครับคุณแม่

ใน บ่อปูน จ้ะ
ได้ร้อยยี่สิบ แต่เมื่อกี้ได้สองหมื่นแล้วนะหลังจากตั้งแต่มกรามาไม่มีรายได้เลยนี่เป็นรายได้ก้อนแรก

คว้าหกหมื่นสี่หมื่นกันต่อเลยไหม เอาเพลงหน้านะตอนนี้มี
แหม พูดถึงตัวเงินแล้วมันแช่มชื่นหัวใจเนอะมันแช่มชื่นเนี่ยเห็นมีรอยยิ้มได้ทางเราก็มีความสุข
ถ้าพร้อมนะครับ เรามาต่อกันเลยนะครับที่เพลงที่สาม
เพลงนี้มีมูลค่า สี่หมื่น บาทอินโทรเพลงที่สามมูลค่า สี่หมื่น บาท

กบค่ะรู้จักเพลงนี้ไหมคะรู้ค่ะ

อย่างนั้นดีค่ะเพราะว่าทางเรามึนตึ๊บเลยค่ะ

มักอยู่บ่ค่ะเพลง
มัก คุณแม่มักอยู่บ่ค่ะ
มักอยู่ มักอยู่นะครับ
เพลงนี้คุณกบบอกว่าสบายมากเคยร้องเคยได้ยินมา
แต่ก็อย่าลืมนะครับตัวช่วยยังอยู่นะครับ
บางทีเราอาจจะเคยร้อง
เคยอะไรมาแต่ว่าต้องร้อยเปอร์เซ็นต์จริงนะครับในเรื่องของเนื้อเพลงแต่ถ้าคิดว่า อยากใช้ตัวช่วยเพราะว่าตัวช่วยมันมีหลายๆตัวบางทีถ้าเปิดมาข้ามเพลงนี้ไปเลยก็ไม่ต้องร้องเลย เหรอ แต่ถ้าพี่กบคิดว่าเพลงนี้เราชัวร์เราร้องได้ตรึกตร
หรือไม่ได้ถ้าไม่มั่นใจอย่าเสี่ยงเสียดายโอกาส

เพลงที่สามมูลค่าสี่หมื่นบาท
คุณกบจะสู้หรือจะหยุด

สู้ค่ะ
แผ่นป้ายเลือกใช้ได้๓แผ่นป้ายตลอดทั้งการแข่งขัน
คุณกบจะใช้หรือไม่ใช้ครับ
ใช้
ใช้

มาสามเพลงแล้วนะครับคุณกบยังไม่ใช้สิทธิ์ตัวช่วยเลย
ก็แสดงว่ามั่นใจมากทั้งสามเพลงที่ผ่านมา
ขอให้มีสมาธินะคะพี่กบ
ขอให้ร้องด้วยความระมัดระวังและคว้าสี่หมื่นบาทไปให้ได้นะคะ ค่ะ
เพื่อพื้นบ้านฝาบ้านไฟและน้ำ
กบจะได้อยู่กับแม่อย่างมีความสุขนะคะ
ขอให้ทำให้สำเร็จนะคะพี่กบ ค่ะมา ค่ะขอบคุณค่ะ
มาถึงเพลงที่สามนะครับเพลงนี้มูลค่า สี่หมื่น บาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านเพลงที่สามเพลง มาครับ
ขอบคุณมากครับ
ถ้าเป็นอย่างนี้ควรเลิกลา แยกทางกันเดินดีกว่าอย่าล้างเวลาให้มันยืดยาว
เมื่อเธอมีใครซ่อนไว้ในใจเป็นเงา
ก็พอกันที่สองเรา
เลิกจุดเลิกเผาหัวใจกันที
ถ้าเป็นอย่างนี้แล้วควรแยกทาง เมื่อความรักสองเราจาง
ก็จงเลือกทางที่เธอว่าดี
จะไม่ขัดขวางตัดหางปล่อยไปจากนี้
น้ำพริกที่กินหลายปี

รสดีข้าวซอสเป็นฟ้า
ต่างคนต่างไป หาเอาคนใหม่เป็นแฟน
ไม่ต้องไปแอบควงแขนเอาเขามาแทนให้มันสาใจ
ขอใจฉันคืนเอาความรักเธอนั้นคืนกลับไป
ไม่ขอใช้ของรวมใครแค่ขาดเธอไป
คงไม่ตายหรอก
ถ้าเป็นอย่างนี้แล้วควรเลิกกัน
ตัดสายใยสัมพันธ์
เปิดใจพูดกันไม่ต้องลวงหลอก
เอาคนของเธอ ขวางโชว์มันเดินแคทวอล์ก
พาเขาก้าวเดินจากหมอกที่ดูอึมครึม
ลืมเรื่องสองเรา ร้องได้ให้ล้าน ลูกทุ่งสู้ชีวิต